นี่เก็บไปหมดหรือยังฮะหรือว่ายังอยู่ ยังคงอยู่
แล้วก็บางส่วนเท่าที่ได้ตรวจสอบไป
อย่างจุดอื่นนะคะก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ
นะคะบริเวณหน้าแบงค์ชาติก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์สองชั้นค่ะอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ที่บริเวณแยกวิสุทธิกษัตริย์นะคะ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีเส้นทางมีการปิดกั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายชั้นนะคะ
ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์สองชั้นแล้วก็เป็น barrier คอนกรีตที่สูงหนึ่งเมตรห้าสิบเนี่ย
อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งจุดที่มีตู้คอนเทนเนอร์สองชั้น
ก็คือที่บริเวณแยกสะพานมะขวานรังสรรค์นะคะ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็จะมีการวางไว้สองชั้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะครับ
นี่นี่เป็นการวางสองชั้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วหรือเปล่าฮะ ทั้งสี่จุดที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ
สามจุดที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยมีการวางสองชั้นตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วมีอ่า
การนำเอามาวางไว้แล้วก็ปิดกั้นในแต่ละชั้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ครับ
คุณวิมลวันไปทำข่าวการชุมนุมของกลุ่มรัศดรมามาหลายครั้งที่เขานัดชุมนุมนะฮะ
จะเป็นการชุมนุมที่นัดตามปกติหรือว่านัดชุมนุมใหญ่ก็แล้วแต่ การป้องกันจุดต่างต่าง
โซนต่างที่ผู้ชุมนุมจะเข้ามาของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างจากครั้งก่อนหน้านี้ยังไง
ถ้าถ้าก่อนหน้านี้ก็ที่ผ่านมาก็คือรัฐสภาแถวแยกเกียรติกายใช่ไหม
ตอนนั้นที่เราเห็นกับตอนนี้วันนี้เป็นยังไงฮะ มีความแตกต่างค่อนข้างที่จะมากนะคะ
เพราะว่ามีการตีวงกว้างออกไปอ่ามากคือการกินพื้นที่จากอ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากเขตพระราชฐานแล้วก็ยังกันออกไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ
ทำให้วันนี้เราต้องบอกว่าการจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดบริเวณโดยรอบ
เพราะว่ามีการปิดกั้นการจราจรเราได้ต้องใช้การเดินเท้านะคะ
ออกจากพื้นที่ไปเพื่อจะ ไปดูเรื่องของการสัญจรของประชาชน
การใช้ชีวิตต่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความลำบากนะคะ
เพราะว่าแม้ว่าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยจะมีการประกาศออกมาแล้วนะคะ
ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะเปลี่ยนจากการเคลื่อนขบวนมาที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
จะไปที่สำนักงานใหญ่ เอส ซี บี แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยดูแล้วน่าจะไม่ไว้วางใจนะคะ
กับการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยยังคงมีการตรึงกำลังไว้ที่นี่
ค่อนข้างที่จะจำนวนมากต้องบอกว่าไม่มีการลดลงกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
แล้วก็มาตรการต่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้มข้น
อย่างที่บอกว่าหลายจุดมีตู้คอนเทนเนอร์ตั้งหนึ่งชั้น
และหลายจุดก็มีการตั้งตู้คอนเทนเนอร์สองชั้นมีรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ
มีการนำเอาสิ่งของต่างที่จะมาเป็นการกั้นขวาง
การที่จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ได้ไม่มีการลดลงเลยค่ะ
ก็คือนอกจากสิ่งต่างแบรีเออร์รั้วรวดหนามหีบเพลงอะไรพวกนี้
ยังอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตู้คอนเทนเนอร์ไว้อย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะที่เพิ่มเข้ามาไม่ใช่เพียงแค่เราเท่านั้นนะคะ
ที่มีการตั้งข้อสังเกตชาวบ้านเองก็ไปถามมาหลายหลายท่านเนี่ย
ชาวบ้านเองก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเพราะว่าการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่ผ่านมา
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เข้ามาใกล้เขตพระราชฐานที่ผ่านมาก็มีการใช้เส้นทางถนนราชดำเนินต่าง
มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่มีการวางแผงเหล็กกั้นมีการวางแบรีเออร์แต่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
ที่มีการนำเอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งไว้
ไม่ใช่แค่ชั้นเดียวเป็นสองชั้นด้วยค่ะ เอ๊ะพอจะมีข้อมูลไหมครับว่า
ก็เมื่อผู้ชุมนุมเขาก็ไม่ได้มาแล้วตรงนี้เนี่ยแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เคลื่อนออกหรือว่าจะรอดูสถานการณ์อะไรยังไงต่อฮะ
การเช็คข้อมูลไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลความเรียบร้อยก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนคำสั่ง

ยังมีการปิดกั้นพื้นที่ต่างๆเหมือนเดิมค่ะยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดค่ะ ครับอ่าขอบคุณนะครับคุณวิมลนะครับ
เดี๋ยวยังไงตรวจสอบเพิ่มเติมต่อนะฮะในรายการข่าวช่วงต่อไปของเรานะครับ
ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ คือวันนี้ตำรวจแถลงนะครับบอกว่าการนำตู้คอนเทนเนอร์มาใช้ปิดกั้นเส้นทางแทนรถเมล์สาธารณะเนี่ย ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับทุกผู้ชมครับ
เนื่องจากการใช้รถเมย์อาจจะทำให้เสียมูลค่ายืนยันว่าทางขอสมกรเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการอยู่แล้ว
แต่ว่าก็อาจจะต้องดูเรื่องของการหาสิ่งที่เหมาะสมเข้ามามากกว่าประมาณอย่างนี้นะฮะที่ตำรวจแถลงเอาไว้นะครับ